อุบัติเหตุมันไม่คาดคิดคือมันไม่รู้จริงว่าจะเกิดขึ้นยังไง
บางทีเราไม่ได้ประมาทคนอื่นประมาทหรือประมาทร่วมอะไรก็แล้ว
แต่เหมือนกับคลิปนี้เนี่ยเป็นอุบัติเหตุเหมือนกันนะคะ
ต้องระมัดระวังเพราะว่าอุบัติเหตุนี้มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ
เนี่ยค่ะอันนี้คือรถคันนี้ขับตามมอเตอร์ไซค์ที่เกิดเหตุ
ตัวผู้บาดเจ็บก็ขี่มาดีแล้วไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเบนออกไป
ใช่กำลังจะถามเลยพี่ปอคือเราไม่เข้าใจว่าเนี่ย

จริงตอนแรกเขาก็มาตรงนะ แล้วอยู่ดีเขาเบี่ยงเข้าขวาไปตรงเส้นสวนเลนอะ
เราก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะหรือเขาจะเลี้ยวหรือเปล่า
นั่นน่ะสิแล้วมันเป็นภาพที่กล้องหน้ารถจับเอาไว้ได้
คุณผู้ชมก็เห็นชัดเจนเลยนะคะเป็นนาทีเลยอะ
ช่วงที่ชนอย่างจังเนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สี่แยกบ้านเสนียน

หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบและช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
ซึ่งเป็นชายวัยรุ่นค่ะซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยนะคะ
เขาบาดเจ็บศีรษะกระแทกกับกระจกหน้ารถอย่างจัง

ขณะที่รถจักรยานยนต์เองก็สภาพพังยับเยิน
เช่นเดียวกับรถเก๋งคู่กรณีก็คือถูกชนด้านขวาตรงซุ้มรถ
ซุ้มล้อประตูข้างเนี่ยข้างขวาพังยับเยินเหมือนกัน

นายสุพจน์งานวิชาอายุ สี่สิบห้า ปีคนขับรถเก๋งบอกว่า
เขาเนี่ยขับรถจากอำเภอบ้านหลวงจะไปทำงานที่เมืองน่าน
พอมาถึงที่เกิดเหตุคือรถจักรยานยนต์คันนี้
อยู่ก็คือเหมือนกับเปลี่ยนเลนมาแล้วก็พุ่งชนด้านหน้าเลย
หลังจากนั้นคือพอชนเสร็จเนี่ยกระเด็นไปไกลเกือบสิบเมตรแล้วก็บาดเจ็บเนี่ยนะคะ
ตำรวจค่ะก็มาบันทึกภาพที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐาน

แล้วก็เนี่ยมีภาพจากกล้องหน้ารถนี่เป็นหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งด้วยค่ะ